คุณผู้ชมบอกเลยว่าสมัยนี้คนเบื้องหลังเก่งเขาก็มีกันเยอะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเก่งอย่างเดียวไม่ต้องอยู่เบื้องหลัง

อย่างคุณโอมนี่นะคะก็มาอดีตเป็นซีลแบน
แล้วก็ฝีมือทางการดนตรีไม่ธรรมดา

ตอนนี้ขอทำเพลงเองเป็นคนเบื้องหน้านะคะ
ก็ได้ทีมแสวงเครื่องการดนตรีนี่แหละมาช่วยแจมค่ะ
ล่าสุดเนี่ยเพิ่งปล่อยเพลงแรกนะคะ
เราก็เป็นเสมือนเด็กชายที่วิ่งตามความฝันด้วยใจ และเมื่อมีเธอข้างกายไม่เคยหมดไฟ อ่าส่วนทางด้านครูบิ๊กฐานัทค่ะ ก็ขอมาปลุกความสุข
ความสุขการันตีความสนุกพร้อมกับศิลปินดูโอไวทีนะคะ
วงทูซิต้านั่นเองค่ะโกย่าแล้วก็คิตตี้นะคะ
ด้วยการประเดิมซิงเกิลปลุก Morning Call นั่นเองค่ะสองสาวก็ได้
โชว์ความสามารถให้แฟนบันเทิงไทยรัฐได้เชียร์กันด้วยจ้า
น่ารักดีนะคะส่วนค่ายสามมงคลฟิล์มค่ะ
ก็คว้าสามหนุ่มอีสานแท้เลยค่ะนำโดยหมอลำชื่อดังพี่ก้องศิลป์นะคะ
แล้วก็มาป้ากันแถมกับหนึ่งสาวเล่าเรื่องวงหมอลำที่รวมตัวกัน
หมอนคักเพ็มขนาดไหนไปฟังพวกเขาม้าวหม่อยกันจ้า

ก็ไปเลือกเอาเองแล้วกันนะคะว่าชอบใครกันบ้าง ใช่แล้วค่ะ